มาดูเหตุการณ์นี้กันบ้างดีกว่าเจ้าโจรร้ายเนี่ยชอบมาลักลอบ
งัดเหล็กแล้วเอาไปขายคราวนี้นะฮะมางัดเหล็กจากเสาเข็ม
กระเทาะกระเทาะปูนออกแล้วจะเอาเหล็กไปขาย
แต่ทีนี้เจ้าของพื้นที่มาเจอตัวพอดี
แล้วก็มาพร้อมตำรวจเพื่อให้มาจัดการจับโจร
ช่วงจังหวะที่เจ้าของพื้นที่กับตำรวจมาจับโจรฮะ
เจ้าของพื้นที่โมโหมากก็เลยเตะเสยคางโจรไปทีหนึ่ง
ส่วนเจ้าโจรอาศัยจังหวะนี้วิ่งหลบหนี
โอ้โหตำรวจวิ่งตามกันยกใหญ่เลยนะฮะ
อืม เตะกัน
จับแล้วจับแล้วจับแล้วลุกแล้ว
ผมเจ้าของนี่ผมเจ้าของนี่แต่ตั้งแต่หมด
คนเจ้าของอะตอนเอากี่คนเหรอ

ไม่ถือตัวเลขอะ

นี่แหละฮะเหตุการณ์ที่เสียอู๊ดมาเจอโจรนะฮะ
แล้วก็โมโหบอกโอ้โหมาขโมยกันแบบนี้ไม่เกรงใจกันเลยเหรอ
ขโมยไปแล้วกี่ครั้งห้าครั้งแล้วคุณนะ
และเสียอู๊ดก็เลยโมโหก็เลยเตะคางโจรไปคนหนึ่ง

ตำรวจก็มาพยายามห้ามปรามกันอยู่
สักพักตำรวจกำลังยื้อยุดฉุดกระชากโจรรายนี้ใช่ไหม
ปรากฏว่าโจรรายนี้โอ้สะบัดตัวหนีไป

ไปด้วยแล้ว สบโอกาสไปด้วย
นี่คนนี้หลุดมือตำรวจไปนะฮะ
แล้วก็วิ่งหนีเข้าทุ่งเลยนะครับ

เสียอู๊ดไม่ช่วยจับหน่อยเหรอสายตรวจมาคนเดียวนั่น
โซ่ฮะนี่แหละครับเป็นคลิปเหตุการณ์ช่วงบ่ายสองโมงครึ่งนะฮะ
ที่บ้านพักกลางทุ่งนาบริมถนนเรียบคลอง
ชมประธานตำบลบ้านโพอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะครับ
ขณะที่เสียอู๊ดหรือว่านายพิสารวีรวรรณอายุ หกสิบสาม ปี
เป็นเจ้าของโรงเรียนท่ากลางสอนขับรถยนต์

ลงพื้นที่มาตรวจสอบที่ดินผืนดังกล่าว
พร้อมกับตำรวจสายตรวจสพเมืองตรัง
เจอคนร้ายเป็นผู้ชายสองคนอายุ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี
ก่อเหตุครับกำลังลงมือกระเทาะเสาเข็ม

ตรงทางเข้าบ้านพักระยะทาง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ
เพราะว่าไอ้เสาเข็มจะมาใช้ในการก่อสร้างใช่ไหม
คนร้ายกระเทาะปูนเพื่อจะนำเหล็กที่อยู่ภายในเสาเข็ม

เสียอู๊ดกับตำรวจเห็นต่อหน้าต่อตาเลยฮะ

ครับเตะเสยหน้าโจรไปหนึ่งครั้งเพราะโมโหที่โจรเนี่ยมาลักลอบงัดเหล็กขโมยเหล็กแบบนี้ห้าครั้งแล้วฝั่งโจรก็ลุกขึ้นได้แหมสุดท้ายสะบัดตัวหนีนะฮะแล้วก็วิ่งหลบหนีไปทั้งสองคนทิ้งรถจักรยานยนต์รุ่นโซนิกสีน้ำเงินดำสภาพแต่งซิ่งเอาไว้พร้อมกับค้อนปอนเหล็กสกัดเครื่องมือช่าง
รองเท้าเครื่องมือทำมาหากินเนี่ยถูกยึดไว้หมดนะฮะแล้วก็กระสอบสำหรับใส่เหล็กไว้ด้วยนะฮะตำรวจเก็บทั้งหมดไว้เป็นหลักฐานครับ
อู๊ดหรือว่าเสียพิสารเล่าให้ฟังบอกว่าผมมาสร้างขนำตรงนี้เอาไว้เพื่อพักผ่อน
แต่ยังไม่ได้เข้ามาอยู่เลยนะและเตรียมที่จะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยว
เห็นทุ่งมันสวยดีเพื่อให้เป็นแลนด์มาร์คและจุดเช็คอินใหม่ในอนาคต
เมื่อหนึ่งเดือนที่ผ่านมาผมเอาเสาเข็มมาตั้งไว้ริมถนนทางเข้าบ้านพัก
เพื่อใช้เป็นทางเดินในช่วงน้ำหลากก่อน ต้นเดือนมกราคมกลับมีคนร้าย
มากระเทาะปูนเสาเข็มงัดเอาเหล็กที่อยู่ภายในไปแล้วกว่าห้าครั้ง
แต่ตอนนั้นไม่รู้ตัวคนร้ายก็เลยแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองตรังเอาไว้
กระทั่งเมื่อเช้ามาพบว่ามีการกระเทาะปูนอีก
แล้วก็บังเอิญมาเจอตัวคนร้ายพอดีระหว่างที่พาตำรวจมาชี้จุดเกิดเหตุ
จึงเกิดเหตุการณ์ตามคลิปนี่แหละนะครับ
เด็กไปเรื่อยๆซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่เจอ ผู้กระทำผิด แล้ววันนี้จากนั้น
เก็บงานอยู่ บังเอิญวันนี้ก็มา เจอพอดี ก็เลยได้โทรแจ้งมาแล้วก็มาเจอเหตุการณ์ ได้ถ่ายภาพนิ่งของผู้ก่อร้ายคนคนหนึ่ง ดำ
เฮียอู๊ดบอกว่าโหน้องตำรวจเขาพยายามจับนะฟัด
กันไปแต่หลุดมือไปได้นะฮะ
เหตุการณ์นี้ต้องเรียกว่าหลุดมือจริงนะคุณนะ
ความคืบหน้าทางคดีนั้นตำรวจสพเมืองตรังเนี่ย
คือรู้ตัวคนร้ายแล้วล่ะเพราะมาจับได้รอบหนึ่งแล้วนะคุณนะ
ก็เป็นวัยรุ่นในพื้นที่และพื้นที่ใกล้เคียงแล้วครับ
แล้วก็หลักฐานสำคัญคือในกระเป๋าของคนร้ายที่ทิ้งไว้ตรงนี้

ขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบหา
ว่าคนร้ายหลบหนีไปไหน
รวบรวมหลักฐานกันซะให้แน่นหนาก่อน
ออกหมายจับแล้วก็เร่งติดตามตัวคนร้าย
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

จะไม่ให้หลุดมือแบบนี้อีกนะฮะ